ต้องบอกว่าสมการรอคอยของแฟนคลับวงโปรงลังสะออนค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าล่าสุดหลังจากห่างหายกันไปวงแตกกันไปเกือบสิบปี
สามสมาชิกหลักนะคะพี่อีทลาล่าลูลูโคจรมาเจอกันแล้วค่ะ
คราวนี้นะคะแฮปปี้มากจริงนะคะแล้วก็เป็นการร่วมงานแสดงละครด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในรอบเจ็ดแปดปีเลยก็ว่าได้นะคะงานนี้มีเฮตั้งแต่วันบวงสวงตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แม้ว่าพี่ลาล่ามาไม่ได้นะคะเพราะว่าติดโคอยู่ค่ะ
ไม่ใช่โคแปลวัวกระบือนะคะโควิดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็หายจริงนะคะแต่ว่าพีชกับลูลูนะคะ
มาเสิร์ฟความฮาผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะเราจกมาเลยค่ะสัมภาษณ์คู่กันค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันนึกว่าแบบว่าฟังตลกอยู่นะคะไม่ได้สาระอะไรเลยฮาอย่างเดียวเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะลาล่าลูลูรับบทเป็นแดนเซอร์ประจำวงของใบเตย
โดยมีคนดูแลเป็นพี่อีทนี่แหละค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้พี่ก็จะชวนมีแพลนนะคะชวนสองน้องรักมาทำเพลง
แต่ว่าติดอย่างที่บอกไปนะคะ ติดที่ฮอ อาร์ เอส เขายังไม่ปล่อยตัวค่ะ จริงนะคะ งานนี้แปลว่า ติดสัญญากันอยู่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
นะคะเขาเมาส์มอยกันหน่อยค่ะ ลูกกับล่าเป็นแดนเซอร์ค่ะเป็นแดนเซอร์ของวงน้องเปาค่ะก็เลยได้มาเจอกันค่ะ ใช่ค่ะเห็นบอกว่ากองนี้ม่วนซื่นมากเฮฮา ม่วนม่วนเฮฮาเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวของพี่น้องศิลปินลูกทุ่งอะไรต่างๆมาเจอกันไง คือเฮียเป็นคนเป็นคนน่ารักคือ แกให้ทำ ทุกอย่างอยู่แล้วถ้ามีโปรเจกต์ดีๆนะคะ ก็ใช่ เออ
ที่เราสามารถไปร่วมไปร่วมกับพี่อีท

ทำไมค่าตัวแพงจังอะ ค่าตัวเท่าไหร่พี่?
ล้านหนึ่งอะล้านหนึ่งอะ โอ้ยพี่ก็ทำไมไม่รีบจ่ายหน่อย
พี่น่ะพี่ก็มีแล้วเนี่ยสักล้านหนึ่งก็มีแล้วเนี่ยสักล้านหนึ่ง
ก็ไม่ได้เตรียมเขาเลยสักล้านหนึ่งเนี่ยเปิดมาเงาวับเลย
ร้านจริง สดอะเขาฮากันจริงนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้ตกออกตกใจค่ะคือหลายคนถามนะคะว่าลูลูตกลงท้องจริงหรือเปล่า
เหตุเกิดจากลาล่าค่ะที่ติดโคอยู่ว่างโพสต์เลยค่ะ
อีกสี่เดือนเจอกันหลายคนก็เอ้าลูลูกเพิ่งถ่ายพรีเวดดิ้งไป
ที่นางเลื่อนงานแต่งรู้ว่าท้องแล้วลูลูรีบออกมาโพสต์เลยนะคะ
พร้อมกับเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าลูกยังไม่ท้องจ้านะคะ
เป็นคนอื่นที่ท้องเป็นญาติเขานี่แหละค่ะ
แล้วก็เรื่องงานแต่งลูลูนะคะที่เลื่อนไปก่อนเนี่ย

จะให้พี่อีทใส่ซองแล้วก็ขอที่นี่แหละค่ะ

อาหารเรา ให้อาหารเราแล้วก็
สถานที่จัดงานเราวันนั้นค่ะขอบคุณล่วงหน้า อะงงนะคะพี่อีทก็ยืนงงเอ้าบอกบอก ตอนไหนบอกตอนไหนวะ แล้วก็ชอบคำบอกว่าเขาให้อาหารเราด้วยนะเชอรี่ที่ร้าน
แต่ว่าเป็นพี่รักน้องรักกันยังไงก็ให้ได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
คู่นี้แหมเจอทีไรเฮฮากันตลอดเลยนะคะ